เดี๋ยวมาดูในส่วนของประเทศไทยต่อกันอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าวันนี้มีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไผ่พงศธร

นี่ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
เป็นการแสดงความอาลัยแล้วก็บอกว่าโอ้โห
โควิดนี่มันโหดร้ายเหลือเกินโหดร้ายอีหลีนะ
พรากคนที่รักไปจากครอบครัวแม้แต่หน้ายังไม่ได้เห็นเลย
อันนี้ผมพูดเป็นภาษากลางแล้วนะแต่ว่าคุณไผ่เนี่ยเป็นทางภาษาถิ่นอีสานนะครับ

สรุปก็คือคุณไผ่เนี่ยมีญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
เป็นน้องชายนะฮะเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะครับ
ชื่อว่าคุณโหน่งนี่ฮะคุณไผ่ก็เลยโพสต์
แสดงความเสียใจเอาไว้แล้วก็บอกว่าโอ้โหโควิดระบาดนี่มัน
มันหนักหนาสาหัสและโรคนี้เนี่ยมันโหดร้ายเหลือเกิน
คือคุณไผ่เองตอนนี้ต้องกลับไปอยู่บ้านที่ยะโสธรนะฮะ
ที่บ้านเกิดนะครับเพราะว่า
ตอนนี้งานแสดงงานร้องเพลงก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต ใช่ค่ะ
นะฮะ ร้านลาบจิ้มจุ่มคนบ้านเดียวกันที่เพิ่งเปิดกับพี่สาว
อยู่แถวรามอินทรากรุงเทพตอนนี้ก็ต้องปิดต้องพักไปก่อนนะฮะ
นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอีกคนนึงเปาวลีนะฮะ น้องเปาเองกับสามีนะฮะ
ที่เป็นลูกชายของพี่กิ๊กนะฮะพี่ซูโมกิ๊กเกียรติกิจเจริญเนี่ย
เปล่าบอกว่านี่ก็เพิ่งปิดร้านอาหารเหมือนกันนะ ชื่อร้านหลานกลมกิ๊ก
แถวเกษตรนวมินโควิดรอบนี้นี่หนักมาก
ร้องเพลงก็ไม่มีอยู่แล้วธุรกิจก็ล้มเลยนะฮะ
ปาวลีบอกว่า ดูข่าวทุกวัน ติดตามข่าวสารทุกวันคือมัน หดหูใจ
แต่มันก็ต้องตามข่าวนั่นแหละนะฮะและอยากขอเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคน
แฟนข่าวไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ด้วยคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ที่ทำงานหนักด้วยรู้ว่าทุกคนเหนื่อยเหลือเกิน
แล้ววันนี้น้องเปล่าก็ส่งมอบผ่านเรานะฮะมอบบทเพลงนี้ไปให้กับทุกคนครับ

สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ เปาอยากส่งกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนเลยนะคะ
คุณหมอนะคะคณะแพทย์พยาบาลนะคะแล้วก็พี่ๆอาสาที่ตอนนี้ร่วมมือกันนะคะ
ช่วยเหลือคนไทยให้พ้นจากภัยโควิด สิบเก้า นะคะ ท้ายนี้มีเพลงที่จะให้กำลังใจทุกคนด้วยค่ะ
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ หากจะเดินหลงทางเมื่อห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ หากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น อ่า นี่น้องเปาก็ฝากกำลังใจ

ฉีดวัคซีนใครที่ฉีดแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองต่อนะครับ